ทางคดีกรณีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดา
ประเด็นที่ต้องพูดถึงต่อเนื่องในวันนี้ก็คือ
การไปให้ข้อมูลกับตำรวจ

ต่อเนื่องไปจนถึงช่วงดึกเลย

อันนี้เป็นประเด็นที่เราต้องแกะแล้วก็ตามกันต่อ

คือทางตำรวจพิสูจน์หลักฐานบอกว่าไปเจอเส้นผม

คุณโบทีเคนางสาวสุรัตนาวีพัทรานุกูลอดีตนักร้องชื่อดังค่ะก็ไปพบกับตำรวจสภ.เมืองนนทบุรีตั้งแต่ช่วงเย็นเมื่อวานคุณโบให้ข้อมูล
แบบนี้นะคะคือหลังจากที่เกิดเหตุหลังคุณแตง
โมตกเรือ คุณโบได้ไปเจอคุณกระติกผู้จัดการส่วนตัวของคุณแตงโม
เพราะว่าเขาโทรไปหาคุณโบเป็นคนแรก

ที่คุณผู้ชมเคยดูกันมาอย่างต่อเนื่อง

และคุณโบทีเคทิ้งท้ายเอาไว้ว่า
มันก็มีประเด็นที่ ที่ติดใจอยู่หน่อยหนึ่ง ครับ

ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเก็บไปตั้งแต่วันแรก
มันมีรายงานเพิ่มเติมเข้ามาว่า
ผลการตรวจเรือของเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานบนเรือ
มีเส้นผมของคุณแตงโมตกอยู่
ส่วนจะตกอยู่ที่จุดไหน
รายงานข่าวเบื้องต้นบอกว่าที่ใบพัดนะคะ
ตกตรงจุดไหนเจ้าหน้าที่ยังไม่ยืนยันนะคะ
แต่ที่แน่คือเจอเจออยู่บนเรือ
จากการสอบสวนมีประเด็นที่คุณโบทีเคติดใจสงสัย
โดยเฉพาะเรื่องของการดื่มของทุกคนบนเรือ
เพราะก่อนหน้านี้คนบนเรือมาให้ข้อมูลว่า

แต่ข้อเท็จจริงแล้วดื่มกันมากกว่าสี่ขวด

ประเด็นที่คุณแตงโมปัสสาวะท้ายเรือ
คุณโบบอกว่าก็ยังไม่ปักใจเชื่อนะคะ
ทีนี้ค่ะจากการสืบสวนในช่วงเวลาดังกล่าว

เจอกล้องวงจรปิดที่เรือทราย
ทำให้พบจุดที่คาดว่าคุณแตงโมตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยา
แต่ยังไม่พบภาพขณะเกิดเหตุ
ตำรวจได้เรียกพยานที่อยู่บนเรือ
และคนขับเรือมาสอบปากคำเพิ่มเติมแล้วนะคะ

ความคืบหน้าทางคดีเดี๋ยวมีรายละเอียดให้ตามกันต่อ
ความคืบหน้าล่าสุดณวันนี้นะฮะ ใช่ค่ะ
ตำรวจยังไม่ได้ตัดประเด็นไหนทิ้งแต่พบหลักฐานเป็นเส้นผมคุณแตงโม
ค่ะอยู่แถวแถวใบพัด แล้วก็ท้ายเรือ
แล้วก็มีกล้องวงจรปิดจากเรือทรายที่ผ่านแถวนั้นนะคะ
ซึ่งต้องไปดูว่าเขาจะเห็นเหตุการณ์อะไรยังไงบ้าง ค่ะ
เหตุการณ์มาแล้วเนี่ยปรากฏว่าวันนี้ถูกย้ายที่เก็บแล้วนะครับ
ค่ะ นี่เป็นของกลางในคดีนะครับ
เอามาเก็บเอาไว้ที่สำนักงานแขวงทางหลวงชนบทนนทบุรีใต้สะพานเจษฎาบดินทร์ตำบลสวนใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนะครับ
เจ้าหน้าที่แขวงทางหลวงชนบทนนทบุรีบอกว่าตำรวจประสานขอใช้พื้นที่สำนักงานแขวงทางหลวงชนบทนนทบุรี
เพื่อขอจอดเรือสปีดโบ๊ทลำนี้นี่นะฮะเพราะตอนนี้อายัดไว้เป็นของกลางในคดี
ตำรวจบอกว่าเห็นว่าทางพื้นที่ของสำนักงานเนี่ยมีพื้นที่กว้างขวางเพียงพอ
ทางสำนักงานเองก็ไม่ขัดข้องก็เลยให้เอามาจอดได้
ไม่รู้ว่าจะสืบเนื่องมาจากเมื่อวานหรือเปล่าคนไปดูเยอะเหลือเกิน

ค่ะซึ่งจริงแล้วมันก็ไม่ควรจะมีคนที่ไม่เกี่ยวข้องไปเข้าใกล้อยู่แล้วนะคะ
เพราะว่าเป็นของกลางทางคดีแล้วก็เป็นหลักฐานที่สำคัญมากของคดีนี้ด้วย